มาดูความคืบหน้าคดีที่พ่อเลี้ยงอายุ สี่สิบ ปี

ข่มขืนน้องอายุสิบเอ็ดปี ใช่ค่ะ

แล้วก็น้องเนี่ยป่วยเป็นออทิสติกด้วย ใช่ค่ะ
ล่าสุดหนีไปกบดานที่เพชรบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ซึ่งหลังจากที่ตามตัวมาสองวัน
คือใช้เวลาแค่แบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ตำรวจก็ติดตามตัวเจอไปอยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมครับพันธุ์ตำรวจเอกจำลองงามเนธรอง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
พร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

จุดนี้เป็นบ้านร้างสองชั้นอยู่ในซอยหลวงบาง
ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
เป็นจุดที่นายชัยยุทธ์คงเจริญ
ไปก่อเหตุกระทำชำราวลูกเลี้ยง
ซึ่งน้องเป็นเด็กออทิสติกด้วยอายุสิบเอ็ดปี
หลังจากที่ก่อเหตุกระทำชำราวแล้ว
นายเอ็มนำตัวน้องไปส่งต่อให้กับรถแท็กซี่
เพื่อให้แท็กซี่ส่งต่อไปที่โรงพยาบาล
ที่สี่แยกไฟแดงจุดหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร

พอเจ้าหน้าที่ลงไปก็พบหลายอย่างค่ะ
ขวดน้ำพลาสติกเศษผ้ากองเลือด
เสื้อเสื้อผ้าเปื้อนเลือดแล้วก็รองเท้า
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ภายในซอยหลวงบาง
หมู่เจ็ดตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร
อยู่ห่างจากถนนเศรษฐกิจประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ห่างจากแยกไฟแดงที่นายเอ็มนำตัวน้อง
ซึ่งเอาน้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค
ส่งให้กับรถแท็กซี่ประมาณสองกิโลเมตร
สภาพบ้านถ้าเกิดว่าใครไม่สังเกต
ก็จะไม่ทราบเลยนะว่าจุดนี้มีบ้านคนอยู่ด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าสังเกตด้วยตาเปล่า
ก็จะเห็นว่าเป็นบ้านที่รกร้างแล้วก็ทึบ
ร้างตรงนี้มีบ้านสองหลังติดกัน
ชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าเป็นของโครงการบ้านจัดสรร
แต่สร้างมาประมาณสี่ปีปล่อยทิ้งร้างไว้

ก็มีพนักงานธนาคารในอำเภอชะอำ
เห็นมีคนนำสมุดบัญชีธนาคารไปถอนเงิน
คือหลังจากที่นายเอ็มก่อเหตุที่สมุทรสาคร
นายเอ็มก็หลบหนีไปที่ชะอำเพชรชบุรี
แต่นายเอ็มเอาสมุดบัญชี
พยายามที่จะไปถอนเงินซึ่งไม่ใช่ชื่อของตัวเอง
ไปถอนก็พยายามเท่าไหร่ก็ถอนไม่ได้
เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็เลยเอกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ธนาคาร
เขาเห็นรูปนายเอ็มเนี่ยซึ่งมีหมายจับ

แล้วมีหมายจับเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็เลยติดต่อไปที่ตำรวจ
กระทั่งสามารถจับกลุ่มนายเอ็มได้
ในขณะที่จับกลุ่มนายเอ็มได้เนี่ยก็ยังไม่วายนะคะ
มียาบ้าสิบเมตรอยู่ในตัวด้วย
พบผู้ต้องสงสัยตามหมายจับในคดีนี้
มาเบิกเงินเอาสมุดของคนอื่นมาเบิก

ก็เลยตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบ

ใช่แน่ชัดเลยจับกลุ่มตัวแจ้งให้เราทราบ
ไปรับตัวตอนนี้กำลังเดินทางมาจากชะอำ
ขอบคุณสื่อที่ช่วยกระจายข่าวจนได้ตัวคนร้ายนะครับ

ที่มาแจ้งให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ต้นไม่เคยมีหมายจับและไม่เคยถูกจับกลุ่ม

เป็นที่รู้กันใน หมู่ขี้ยาทั้งหลาย
ที่เราเอาตัวมาเพื่อนเขาเอาตัวมา
เพื่อจะชี้เบาะแสเขา
รองผู้การสมุทรสาครบอกว่าขอบคุณพลังสื่อ
ขอบคุณพลังโซเชียลนะคะที่ช่วยกระจายข่าวนี้
กระทั่งพนักงานไปรู้เบาะแส
แล้วก็แจ้งตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายเอ็มนี้ได้
ตำรวจบอกว่าจะนำตัวนายเอ็มจากเพชรชบุรีมาที่สมุทรสาคร
เพื่อที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็รองพบตรพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

แล้วก็ไปร่วมทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยตัวเอง
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหากับนายเอ็มด้วยกัน

พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารย์
พาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
นวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใด
ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ส่วนคดียาเสพติดอันนี้เป็นของสพชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เดี๋ยวต้องเดิมเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ส่วนน้องอายุ สิบเอ็ด ปีที่เป็นออทิสติก
แล้วก็ที่ถูกนายเอ็มกระทำชำราว
ตอนนี้น้องยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน

สามารถโต้ตอบแล้วก็ตอบข้อสักถามต่างได้บ้างแล้ว
เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายได้ต่อยท้อง
น้องคนนี้อย่างแรงสามครั้งก่อนที่จะลงมือกระทำชำราวค่ะ
ส่วนคุณแม่ของน้องที่รักษาโรคไตอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็บอกว่าคือเพิ่งได้ทราบข่าว
ปล่อยโฮเลยนะปล่อยโฮเลยนะ ค่ะส่วนรายละเอียดค่ะรายละเอียด
ลึกเรื่องนี้นะคะรวมถึงเรื่องของการจับกลุ่ม
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้ค่ะ